นี้ค่ะ ชื่อกลุ่มเขาก็ชื่อหวานดีนะคะ มีชื่อกลุ่มมิตรภาพกับกลุ่มฝันหวานและกลุ่ม บี อาร์ ตีกันค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นมิตรภาพกับฝันหวานแบบไหน มีทั้งมีดดาบซามูไร มีทั้งระเบิดปิงปอง มีทั้งปืน รุมทำร้ายไปเนี่ยเจ็บสองสาหัสหนึ่งนะคะ
นี่ชาวบ้านที่เชียงใหม่เขาถ่ายคลิปมาให้บอกโอ้โหนี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่กันแบบเต็มพื้นที่ถนนขนาดนี้เลย
นี่คือถนนสายดอยหล่อจอมทองนะคะอยู่ในอำเภอจอมทองค่ะเวลาคือตีสองอะค่ะ

และเยาวชนที่ถ้าดูดีดีเนี่ยไม่ได้มีแต่ผู้ชายนะครับ
ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยสวมเสื้อกันหนาวแบบมีฮูตถือดาบสมุไรถือไม้เบสบอลแล้วก็ถือปืน
ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันไปสิบกว่าคันไล่ทำร้ายกันนะคะ
เขาบอกว่าพอขับตามไปเนี่ยก็เจอเยาวชนในกลุ่มนึงยืนโบกรถอยู่ริมถนนขอความช่วยเหลือ
ด้านหลังเป็นอะไรรู้ไหมคะรถกระบะที่ตกข้างทางแล้วมีไฟลุก เป็นอะไรฮะ
โอ้โห อยู่ตรงพงหญ้าโอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ย
เขาเลยรีบแจ้งตำรวจสพจอมทองทันที ตำรวจลงพื้นที่นะคะ ทีมข่าวเอง
ก็ไฟนี่นี่คุณเห็นไฟไหมควันขโมงเลยอะครับ
เขาบอกว่ากลุ่มเขาเนี่ยชื่อกลุ่มฝันหวานและกลุ่ม บี อาร์ ชื่อหวานเชียวฮะ
หวานเจี๊ยบเลยนะคะอยู่ที่เขตรอยต่อระหว่างเชียงใหม่กับลำพูน
ส่วนกลุ่มคนก่อเหตุชื่อกลุ่มมิตรภาพ

ชื่อดีค่ะแต่พฤติกรรมก็คือตีกันอย่างเดียวเลย
กลุ่มมิตรภาพนี่เขาเป็นกลุ่มชาติภัณฑ์กะเหลี่ยงนะคะ

ส่วนใหญ่เป็นเด็กทั้งนั้นเลยค่ะอายุสิบห้าสิบหกปีกันเอง
เหตุการณ์เมื่อคืนเขาบอกว่ากลุ่มฟันหวานและกลุ่ม บี อาร์ เนี่ยเขารวบรวมพวกกันได้
ก็ขับกระบะคันที่ตกข้างทางไปหากลุ่มมิตรภาพ
เจอหน้ากันปุ๊บก็เปิดฉากก่อนเลยค่ะ

แต่ว่าฝั่งกลุ่มฝันหวานกับบีอาร์เนี่ยพวกน้อยกว่าก็เลยต้องรีบหนีมา
สุดท้ายเลยถูกกลุ่มมิตรภาพปลาระเบิดและยิงปืนใส่
โดนยิงไปเนี่ยมีคนนึงโดนกระสุนลูกปลายเข้าหน้าแข้งและแขนเจ็บสาหัสนะคะ
เขาบอกที่ผ่านมาสองกลุ่มนี้ตีกันตลอดเลยค่ะ
แล้วก็ชอบนัดตีกันผ่านโลกออนไลน์
ครั้งนี้ปมเหตุคือกลุ่มฝันหวานกับกลุ่มบีอาร์เนี่ย
ไปโพสต์เหยียดชาติภัณฑ์กลุ่มมิตรภาพไง

นัด นัดตีกันเนี่ยเนาะ แล้ว ประมาณนั้นนะครับ เขาก็ไปเอี่ยว ตะปุ๋ยมันก็ตังมันหุ่ง แล้วก็ปิ้งมาถึงถึงบ้านอะ ประมาณเกือบเกือบเที่ยง ไอ้ไอ้ของเขาก็บอกว่าไม่ต้องไปแล้ว ครับ
แต่เขาก็ยังดื้อรั้นที่จะไปครับ
อืมก็เลยเกิดเรื่องก็เลยเกิดเรื่อง
จากการตรวจสอบนะคะน้องคนที่ถูกยิงและทำร้ายร่างกายเนี่ย

ถูกรุมทำร้ายร่างกายอีกสองนะคะ
เรื่องต้นอาการปลอดภัยแล้วแต่ว่าก็ยังอยู่ระหว่างการรักษาตัวค่ะ
ส่วนคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ทยอยเข้าให้ปากคำกับตำรวจแล้ว
ฝั่งผู้ก่อเหตุเองเนี่ยผู้กำกับสพจอมทองก็บอกว่า
ผู้ปกครองทยอยพามาพบเจ้าหน้าที่เพื่อให้ปากคำแล้วเหมือนกัน

คู่กรณีโพสต์เฟซบุ๊กเหยียดชาติภัณฑ์พวกเขาก็เลยนัดเคลียร์ใจกันค่ะ
เคลียร์ใจกันเมื่อคืนก็ตกลงมาเจอหน้ากันปุ๊บตีกันเลย
เขาเอาปืนยิงใส่กระบะฝั่งของฝันหวานกับบีอาร์ครับ
จนมีคนเจ็บหนึ่งรายแล้วคนขับกระบะก็เสียหลักพุ่งลงข้างทาง
มิตรภาพยืนยันบอกว่าเป็นการนัดเคลียร์ใจในจุดเกิดเหตุ
ไม่ได้เป็นการไล่ทำร้ายร่างกายในพื้นที่สาธารณะในร้านอาหารในงานลำไยประจำปี
หรือว่าไล่ทำร้ายกันแบบไม่สนฟ้าสนดินเหมือนที่คนในโลกออนไลน์ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาอะนะ
ไปก่อน ฝันหวานกับ บี อาร์ ก็ร่วมด้วยนะ คือร่วมกันก่อความวุ่นวาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนสองคนสองฝ่ายโดนทั้งคู่นะคะ
ผู้สื่อข่าวเราได้คลิปวิดีโอขณะเกิดเหตุที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้ด้วย
จะเห็นเป็นนาทีที่รถกระบะของกลุ่มมิตรภาพ
ขับมาประกบรถกระบะของกลุ่มฝันหวานบีอาร์แล้วก็มีการปาระเบิดปิงปองกันเห็นไหม ครับ
จนรถเนี่ยพุ่งตกข้างทางไป หลังจากนั้นก็มีการยิงปืนใส่ไปหนึ่งนัดดังปั้ง
แล้วกลุ่มมิตรภาพก็ขับออกไป นี่นี่ลองดูหน่อยสิ ครับ อ๋อนั่นไง
ขับออกไปแล้ว ครับ นี่จังหวะนี้นะคะ นี่ปาระเบิดแล้ว โตโต้
นี่มีมอเตอร์ไซค์ตามมา นี่ มีคนกระโดดขึ้นรถด้วย
แม่เอาเจ็บตรงหนอบ่ แม่เอาเจ็บตรงหนอบ่
สงสัยไหมคะว่าไฟพวกนี้มาจากไหน อืม
ไฟไหม้ไฟไหม้ไปหมดเลยนะคะมีวงจรปิดอีกมุมด้วยตอนตีสองสี่สิบห้านาทีนะคะ
เป็นนาทีเร่งเครื่องมอเตอร์ไซค์ นี่ นี่แล้วก็มีเสียงโวยวายด้วย
ถ้าเรามองที่ด้านบนเนี่ย นี่เสียงโวยวายมาแล้ว
ด้านบนจะเห็นมีเสียง ระเบิดปิงปอง แล้วก็มีคนวิ่งหนีด้วยนั่น
หมาตกใจเลยค่ะ หมาก็วิ่งเหมือนกันค่ะ ครับ
สอบปากคำเบื้องต้นนะคะ รู้ชื่อคนยิงแล้ว
คนยิงชื่อชายังกูลอายุยี่สิบปีนั่นประทัดมาอีกหนึ่งนัด
แล้วก็น่าจะเป็นเสียงปืนด้วยแหละครับคนยิงอายุยี่สิบนะคะ
โดนข้อหาพกพาอาวุธปืนแล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะ
รวมถึงข้อหาพยายามฆ่า เสื้อดำคือคนยิง
ส่วนข้างเสื้อครีมครีมนั่นอายุสิบเจ็ดนะคะ
เจ้าของปืนค่ะก็โดนข้อหาครอบครองนะคะ
เพราะครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วย